ก็ต้องรอดูว่าตกลงแล้วความชัดเจนจะเป็นยังไงนะ
แต่ถ้าเป็นตามนี้ถือว่าน่ากลัวมาก
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสิบโมงครึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีรถยนต์คันหนึ่งระเบิดตุ้ม
แล้วไฟก็ลุกไหม้ต่อต่อไป
จักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะฮะที่โรงพยาบาลนะ
คัน ถูกไฟไหม้สามสิบสี่คัน โอ้โห ใช่ค่ะ

ขณะนี้เกิดไฟเกิดไฟไหม้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ
ยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าไฟมันลุกท่วมขึ้นไหม้
มอไซค์ค่ะ ตอนนี้เสียหายไปเยอะค่ะ
โห เห็นควันไฟแล้วน่ากลัว
ใช่โอ้โหควันดำปึ๊ดเลยนะคะ
แล้วก็มีเนี่ยเปลวเพลิงอยู่ที่ตรงข้างล่างด้วย
ทั้งรถยนต์หนึ่งคันแล้วก็จักรยานยนต์สามสิบสี่คันนะครับทุกผู้ชมครับ
โมงครึ่งนะช่วงสายวันนี้หน้าตึกรวมน้ำใจ
โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีที่ตะบนหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ

หลังได้รับแจ้งเหตุรถดับเพลิงก็มากันแบบโอ้โหหลายสิบคัน

ทั้งคนที่มาดูเหตุการณ์ทั้งคนที่มาดูรถดูทรัพย์สินของตัวเองอยู่แถวนั้นจะโดนด้วยหรือเปล่านะครับ
สรุปแล้วนะครับหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้มีรถจักรยานยนต์
พังเสียหายจากการถูกไฟไหม้ไปสามสิบสี่คันนะครับ
ก็เป็นของประชาชนที่มาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลนะอ่า
หรือว่ามารับยาตามนัดของแพทย์ ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยดูฮะ
คือถ้าแยกจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คันเนี่ยอันนี้จะเสียหายทั้งคันคือไหม้ทั้งคันเลยนะครับ
เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมไม่เหลือเลย นี่ครับมีเสียหายปานกลางสิบห้าคัน โอ้เละเลย
อย่างนี้แล้วก็เล็กน้อยเจ็ดคันค่ะแล้วก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ
ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ได้บรรยายไปด้วยตอนช่วงเกิดเหตุ
เพราะว่าเขาไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนะครับก็คือจักรยานยนต์รับจ้าง
บอกว่าโอ้โหก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้เนี่ยเธอได้ยินเสียงดังตุ๊บขึ้นมาก่อน
แล้วไฟก็ไหม้ แล้วก็ลามวอดกันไปหมดเลยลองฟังดูนะฮะ
ดังตุ๊บขึ้นพอดังตุ๊บขึ้นแล้วหนูก็เลี้ยวหาว่าเสียงหยังมันดังพอหันไปทางลานจอดรถของวินมอไซค์ก็เห็นแต่ไฟไหม้ลุกบึมบึมขึ้นเลยจ้ะพอไฟไหม้ขึ้นแล้วหนูก็ห้องขึ้นว่อเพราะว่าวินมอไซค์จะมีว่อ
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ต้องเป็นต้นเพลิงนะครับถ้าเรียงแถวแบบนี้ทั้งหมดสามสิบสี่คันเนี่ยนะในแถวนี้นะ
รวมรถยนต์ที่จอดอยู่แถวนั้นอีกหนึ่งคันเนี่ย น่าจะเป็นสักคันที่สามคันที่สี่เป็นหนึ่งในคันที่วอดทั้งคัน
เวลาจอดตากแดดมันก็ร้อนระอุไม่มีอากาศถ่ายเทอยู่ใต้เบาะด้วยไงคะ
ใช่เห็นไหมเบาะมันโดนเต็มตรงนี้มันยิ่งกว่าเก็บในรถยนต์อีกนะครับ
ก็คาดว่าอาจจะเกิดความร้อนสูงแล้วมันก็ ปะทุขึ้นมาเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาแล้วก็ต่อไปเรื่อยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเขาได้ยินเสียงตอนนั้นเขาก็รีบมากันแล้วก็แจ้งดับเพลิงนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ฉ่ำผิวภูมิกับการสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
สันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่เกี่ยวข้องกับการลอบก่อวินาศกรรมวางเพลิงวางระเบิดอะไรพวกนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานเขาตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนี่นะฮะ
ส่วนรถยนต์เนี่ยถูกไปคันหนึ่งนะฮะที่ถูกเพลิงไหม้นะครับ คนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยอายุยี่สิบสอง คุณพรจิราตะวงศาโดนไม่เยอะฮะ โดนไม่เยอะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เสียหายนั่นแหละน้องเขาบอกว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่หน่อย
ใกล้แล้วนี่ ก็มองโลกในแง่ดี เผื่อจะมีความโชคดีบนความโชคร้ายบ้าง
เราต้องบอกทะเบียนรถของน้องเขาไหม เราบอกไปแล้วนี่คุณภาคภูมิบอกไปหรือยัง
ยังไม่ได้บอกเลย อ่านี่แหละคุณเขียนมาสอนบอกให้แล้วขอบพระคุณฮะ แปดสามห้าแปด